อย่างไรหรือเปล่าเมื่อช่วงเช้าที่ปากถ้ำเองก็
รุ้นเหมือนกันหลังจากมีการประกาศแบบกระทันหัน
ทุกคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปใครไม่เกี่ยวข้อง

แม้กระทั่งญาติญาติคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องออกไป

ย้ายไปอยู่ที่อบตโป่งผาคุณผู้ชม

แล้วก็มีการนำรถพยาบาลไปสแตนบายเอาไว้ด้วย
พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยนะฮะเนี่ย

เพื่อเตรียมพร้อมนำทั้งสิบสามคนออกมา

มีการประกาศให้สื่อมวลชนนานาชาติทั้งไทยทั้งเทศ
ปักหลักที่ตั้งแต่วันแรก
ที่อยู่ที่หน้าถ้ำ
ให้ไปลงทะเบียนที่อบตโป่งผา

อำเภอแม่สายห่างจากจุดหน้าถ้ำ

สื่อมวลชนก็เริ่มตอนแรกก็เริ่มงงเหมือนกัน

แต่หลายคนก็ต้องมีการขนของตามคำสั่งนี้
ทยอยเดินทางออกไปตามที่มีการประกาศ
ก็เขาบอกว่าให้เสร็จภายในเก้าโมงเช้า

ถึงครึ่งชั่วโมงต้องย้ายให้เสร็จแล้วนะครับ

ก็พูดถึงกรณีที่เกิดขึ้น

บอกว่าหากสื่อไทยย้ายไปด้วย

พร้อมจะปฏิบัติตามขณะเดียวกันพื้นที่ลานกว้างบริเวณโรงพยาบาลสนามด้านในก็ใช้เป็นที่จอดรถของรถพยาบาล ก็มีรถพยาบาลทยอยขึ้นไปจอดครบทั้งสิบสามคันแล้วนะคุณผู้ชมนะฮะส่วนเจ้าหน้าที่เองก็ได้มีการประกาศให้ผู้ปกครองเดินลงไปที่ปากถ้ำแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ค่ะ
ไปดูสรุปเหตุการณ์เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมากันหน่อยนะฮะตอนอะเริ่มตั้งแต่เช้ามืดแล้วกันเที่ยงคืนสามนาทีจุดจอดรถเคลื่อนย้ายผู้ป่วยมีรถเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเพียงหนึ่งคัน
แต่เที่ยงคืนห้าสิบเอ็ดนาทีเจ้าหน้าที่ได้นำแสลนสีเขียวเนี่ยไปคลุมเพิ่มเติมอีกชั้นหนึ่งบริเวณปากทางเข้าถ้ำหลวง นะฮะแล้วก็หลังจากเริ่มปิดไปตอนห้าโมงเย็นของเมื่อวานนะฮะ
พอหกโมงห้าสิบเก้านาทีเมื่อช่วงเช้ามีฝนตกลงมาเล็กน้อย เจ็ดโมงเก้านาทีเจ้าหน้าที่แจ้งสื่อมวลชนขนของออกจากพื้นที่ให้เสร็จในเวลาเก้าโมงเช้า เจ็ดโมงสิบเอ็ดนาทีผู้บัญชาการศูนย์สอรเดินทางมาถึงเตรียมขึ้นไปประชุม ค่ะ ค่ะ
ถัดมา หนึ่ง นาที เจ็ดโมงสิบสองนาทีขบวนรถของมทหนึ่งก็เดินทางไปประชุมเช่นเดียวกัน
โมงสิบสามนาทีรถพยาบาลไปสแตนบายจอดเก้าคันและสุดท้ายไปครบทั้งสิบสามคัน
เป็นคันละ๑คนนะสิบสามคนสิบสามคันก็ครบแล้ว
โมงสามสิบสองนาทีที่ผ่านมาญาติญาติเดินเข้าไปในถ้ำแล้วคุณผู้ชม
และเจ็ดโมงสามสิบสี่นาทีที่ผ่านมาหน่วยซิลสองชุดประมาณยี่สิบคนก็ไปถึงถ้ำ
พร้อมปฏิบัติการด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
มาดูคำสั่งทำไมต้องมีการย้าย
คำสั่งห้ามเข้าพื้นที่ถ้ำหลวงเด็ดขาดสำหรับบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้อง
ผู้สื่อข่าวอาสากู้ภัยส่วนที่เคยช่วยงานให้เคลื่อนย้ายออกไปให้หมดทุกคน
ยกเว้นหัวหน้าส่วนราชการที่ได้รับอนุญาตจากทางด้านของผู้อำนวยการศูนย์มีรายชื่อดังนี้นะครับ
หัวหน้าส่วนราชการหรือผู้ที่เป็นผบเหตุการณ์หรือผู้ว่าราชการจังหวัดอนุญาต
และอนุญาตให้มีผู้ติดตามได้ท่านละสองคน
ผู้เกี่ยวข้องกับชุดนักประดาน้ำหรือหน่วยซิลและผู้ช่วยที่จะนำอุปกรณ์ไปสนับสนุนเท่านั้น
รถเก็บขยะให้เข้าไปได้ตามช่วงเวลา
ทหารและกำลังพลที่ถูกส่งเข้าไปสับเปลี่ยนกำลังในถ้ำตามคำสั่ง
นั้นห้ามเข้าไปในพื้นที่เด็ดขาด
ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจุดสกัดปฏิบัติตามนี้อย่างเคร่งครัด
แต่ว่าอย่างที่นักข่าวรายงานนะมันจะมีกล้องวงจรปิดติดอยู่หน้าถ้ำ
แล้วส่งสัญญาณไปที่อบตโป่งผาให้ดูว่าหน้าถ้ำมีอะไรเคลื่อนไหวบ้าง
ใช่ค่ะเป็นกล้องที่หันหน้าไปทางด้านหน้าถ้ำ
แล้วก็บอกว่ากล้องนี้จะไปแสดงให้เห็นในจุดที่เขาได้มีการจัดไว้ให้สื่อมวลชนที่อบตโป่งผา
ซึ่งสมมุติว่าเขามีการขนย้ายหน้าถ้ำเราจะเห็นจากกล้องนั้นนักข่าวจะเห็นในพื้นที่
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะตั้งแต่ประมาณเจ็ดนาฬิกา
คำสั่งทั้งหมดที่บอกให้ผู้ที่ไม่มีการเกี่ยวข้องออกจากพื้นที่ภายในเก้านาฬิกา
เนื่องมาจาก ท่านผู้บัญชาการสอรมีการคาดการณ์ว่าภายใน สามถึงสี่ วันนี้
น่าจะเป็นเวลาเหมาะที่จะปฏิบัติการนำทั้งสิบสามคนออกจากถ้ำหลวง
ขณะเดียวกันนะคะก็มีการสั่งถอนกำลังบางส่วนออกจากถ้ำ
ส่วนสำคัญที่จะต้องบอกออกจากถ้ำเพราะเป็นการรักษาออกซิเจนภายในถ้ำให้มีความสมดุลนะคะ
นายนรงศักดิ์โอสธนากรผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมค้นหาผู้สูญหายในวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
แถลงถึงความคืบหน้าการช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตออกจากถ้ำหลวง
ระบุว่าภารกิจหลักเวลานี้คือการกู้ภัยเป็นสถานการณ์ที่ไม่ธรรมดา
แม้แต่ทั่วทั้งโลกก็บอกว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
หลายหน่วยงานทั้งไทยและก็ต่างประเทศพยายามนำอุปกรณ์มาให้การช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง
ปฏิบัติการนอกถ้ำไม่ว่าจะเป็นการระบายน้ำ
การทำทางเบี่ยงน้ำถือว่าประสบความสำเร็จมาก
ส่วนการค้นหาโพรงบนภูเขาทำไปแล้วมากกว่าหนึ่งร้อยโพรง
โพรงที่มีศักยภาพประมาณสิบแปดโพรง
ลึกลงไปได้ที่สุดมากที่สุดก็คือ สี่ร้อย เมตร
แต่ว่ายังไม่มีจุดไหนไปเชื่อมกับจุดเนินนมสาว
ซึ่งสิบสามคนอยู่ตอนนี้นะคะ
ซึ่งจนถึงเวลานี้ก็ยังไม่มีเครื่องอะไรที่จะมายืนยันว่า
เนินนมสาวเองอยู่ส่วนไหนของถ้ำค่ะ
สมมติให้เราดริลหรือเจาะ
จากบนยอดมุมไหนก็ตามมุมหนึ่ง
ลงไปจุดที่มีห้อง ที่น้องเขาอยู่จริงๆนะครับ
มันเหมือนเอาผมมองง่ายๆเหมือนยิงปืนไปตรงเป้าที่มีต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
ที่เขียวไปหมดแล้วเป้าก็สีเขียว
ถ้าเบี่ยงเบนไปนิดเดียวไม่มีทางที่จะยิงถูกเป้า
จะดิวยังไงใช้เวลาเท่าไหร่ลึกขนาดไหน

เมื่อวานผมเปรียบเทียบกับชิรีที่เป็นเหมืองถล่ม

ส่งน้ำส่งข้าวลงไปหมดอยู่ได้อยู่แล้ว
เจาะสองเดือนกว่าจะถึงกิโลนึง
ผู้บัญชาการสอรบอกว่าระดับน้ำในถ้ำลดลงเป็นที่น่าพอใจ
จากปากถ้ำถึงโถงสามสามารถเดินเท้าได้แล้ว

แต่ที่เป็นห่วงคือเรื่องของออกซิเจนในอากาศ
ซึ่งภาวะอากาศปกติจะมีออกซิเจนประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์

ก็จะเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา
ซึ่งพออยู่ในพื้นที่จำกัดจะส่งผลให้ออกซิเจนในอากาศลดลง
และหากมีออกซิเจนลดลงเหลือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ จะส่งผลต่อสุขภาพ
จำเป็นต้องนำออกซิเจนเข้าไปเพิ่มภายในถ้ำนะคะ
คู่กับการลดจำนวนผู้ปฏิบัติงานในถ้ำเพื่อรักษาสมดุล
ขณะเดียวกันคณะทำงานมีการซักซ้อมแผนลำเลียงทีมหมูป่าออกจากถ้ำในหลากหลายสถานการณ์ค่ะ
โดยทางสอรเองคาดว่า สามถึงสี่ วันนี้คือสถานการณ์ที่เอื้ออำนวยที่สุดสำหรับการกู้ชีพ
แต่ว่าก็ต้องมีการหารือกันว่าจะใช้แผนไหน
และต้องทำให้ทันเวลาที่มีอยู่เร่งให้ทันฝนเพราะฝนเริ่มตกค่ะ
การตัดสินใจเรื่องต่างๆเราจะคุยกันจนขาดแล้วนะครับเราก็คิดว่า แผนต่างๆของเราที่คิดมาเนี่ยมันจะเริ่มงวดเข้างวดเข้างวดเข้า
ซึ่งถึงณเวลาหนึ่งที่สมบูรณ์ที่สุด เราอาจจะต้องเข้าไปทำแผนของเราแผนใดแผนหนึ่ง ที่เราจะต้องทำให้สำเร็จนะครับ
องค์ประกอบของการทำแผนหรือองค์ประกอบของด้านต่างๆเนี่ย
สมมุติว่าเอาแผนแผนแรกที่ผมยึดมาตลอดก็คือไปนำน้องเขาออกมาให้ได้ นะครับแผนตรงนี้ปัจจัยแห่งความสำเร็จก็คือ น้ำน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้
แต่เรายืนยันได้แค่ว่า ใน สามสี่ วันนี้ สถานการณ์ทั้งหมด ดีและเอื้อที่สุดต่อการปฏิบัติการกู้ชีพในแผนใดแผนหนึ่งที่เราเตรียมมันไว้ นะครับ
ถ้ารอจากวันนี้แล้วทั้งสัปดาห์จะมีฝนตกเราไม่รู้ว่าจะเติมมาเท่าไหร่
เมื่อวานนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้มีโอกาสพูดคุยกับพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ
ซึ่งท่านลงพื้นที่ไปตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วนะคะที่ถ้ำหลวงแล้วก็มีการประชุมเข้ม ห้าถึงหก ชั่วโมงเต็ม
ท่านบอกแบบนี้นะคะบอกว่าสิ่งที่เป็นเรื่องสำคัญ เวลานี้คือเรื่องของปริมาณอากาศภายในถ้ำพบว่าปริมาณมันลดลง โดยมีการวัดปริมาณอยู่ครั้งหนึ่ง พบว่าออกซิเจนเหลือเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
และเป็นที่น่ากังวล บอกว่าหากออกซิเจนในถ้ำเหลือต่ำกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ เด็กอาจจะสูญเสียความรู้สึกไปเรื่อยๆ ก็คือไปส่งผลกระทบต่อร่างกาย
ทำให้เวลานี้มี สาม ปัจจัยในการที่จะต้องพิจารณาว่าจะใช้วิธีอย่างไรในการนำตัว สิบสาม คนออกจากถ้ำก็คือ หนึ่ง ออกซิเจนในถ้ำ สอง ระดับน้ำหรือปริมาณฝน
และ สาม ความแข็งแรงของทั้ง สิบสาม คนว่ามีความพร้อมในการใช้อุปกรณ์ดำน้ำได้แค่ไหน โดยการดำเนินการทั้งหมดต้องทำให้เร็วที่สุดและคิดถึงความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ค่ะ
ถ้ามองในอีกมุมผมอยากเรียนง่ายๆว่าถ้าสถานการณ์ของน้ำ ไม่มาก ออกซิเจนยังไม่วิกฤตเด็กแข็งแรงพอ ถ้าบุญมองในมุมกลับก็น่าจะเป็นความพร้อมที่สุดในการที่จะเอาเด็กออกมานะครับก็มีการวางแผนกันขณะนี้นะว่าจะเอาเด็กออกมาอย่างไรนะครับจะมีกระบวนการที่จะเอาถังน้ำถังอากาศไปวางไว้อย่างไร
ขณะนี้เตรียมการแล้วเด็กเนี่ยจะต้อง ต้องมีคนที่จะประคองมาอย่างไร แล้วไปหยุดที่ไหนบ้าง นี่คือแผนที่เขาเตรียมการอยู่ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องประเมินทีมที่ทำงานก็ต้องประเมินความแข็งแรงของเด็กความพร้อมปริมาณอากาศ น้ำฝนจะตกไหมหรือไม่ เป็นตัวแล้วก็ตัดสินใจว่าจะนำเด็กออกมา หรือไม่อย่างไร ขณะนี้พัฒนามาถึงตอนนี้ครับ ความเคลื่อนไหวที่หน้าถ้ำเนี่ยเริ่มตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่าน

ตัวจัดระเบียบเพื่อจัดระเบียบและหากมีการนำทีมหมูป่าออกมาจากถ้ำก็จะสะดวกต่อการส่งโรงพยาบาลได้รวดเร็วยิ่งขึ้นด้วย Danger ดูป้ายนะเป็นพื้นที่อันตรายไปแล้ว นะครับ